แต่ยังอยู่กันที่เรื่องของความปังค่ะแต่เป็นเรื่องปังคือภาพยนตร์สุดปังจริงคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อวานนี้เข้าฉายวันแรกนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องบุภเพสันนิวาสสองโอ้โห
เต็มทุกโรงภาพยนตร์ เออนี่แหละค่ะคนแห่กันไปดูแน่นโรงจริง
งานนี้ทำเอาพระนางโป๊ปเบลล่าที่โผล่ไปเซอร์ไพรส์หน้าโรงหนัง happy สุดๆค่ะ
เดียวกันกับทีมนักแสดงอย่างไอซ์พารีสแล้วก็พี่กิ๊กสุวัจนี
นี่กลับมาแสดงในรอบสิบห้าปีเลยนะคุณผู้ชมนะ
งานแสดงครั้งแรกในแบบว่าเออในบทแม่พระเอกที่โชว์สกิลความฮา
แล้วก็ทำหน้าเบะปากซึ่งเป็นซิกเนเจอร์ของพี่กิ๊กด้วยนะจ๊ะ
คือต้องเรียกเขาว่าอะไรดิมัมกิ๊ก
บอกว่าหนังบุภเพสองนี้นะดูได้ทุกเพศทุกวัยเพราะว่าอะไร
มัมกิ๊กเองก็ขนลุกมากนะฮะกับว่ากระแสตอบรับ
รวมไปถึงขนลูกทั้งสามคนไปดูหัวเราะจนเกือบตกเก้าอี้
ขนาดเล่นเองยังขำเองคุณผู้ชมคิดดูแถมงานนี้ยังอ้อนพี่ปิ๊งนะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์พี่กิ๊กพร้อมทีมนักแสดงกันหน่อยจ้า
ครอบครัวไปดูค่ะก็ทุกคนชอบหมดเลยลูกพี่ก็มีสามคนถูกไหม คนที่สิบเจ็ดปีก็ชอบมาก
ชุดเชิดอลังการดอกบงดอกไม้สวยงามโอ้ยอลังการเยอะแยะมากมายจริง

แฟนจะถามว่าจะได้เห็นมีมหน้าที่เคยแบบว่าล้อกับอเจ้าไหมคะ
มีบ้างแต่มันมีประเด็นนะไม่ใช่อยู่ดีมาทำนะ
เออมันมีเรื่องราวที่แบบว่าเอ๊ะทำไมถึงตรงไปทำมีมได้อย่างนั้นมากกว่า
อย่างที่พี่ปิ๊งบอก คุ้มจริงๆ เชื่อไหมว่า สอง ชั่วโมงกว่าเนี่ยนะ คือแบบมันดูจนแบบเพลินไปเลยอะ
เชื่อแล้วคุณผู้ชมเชื่อแล้วว่าสิบกว่าปีห่างหายไปกลับเข้ามาแสดงหนังอีกทีนึงพูดไม่หยุดแค่นี้ พลังมาไง
ลังมาแล้วมีความสุขมากล่าสุดเนี่ยตอนนี้นะคะยอดทะลุไปห้าสิบ วันเดียวนะ วันแรกวันเดียว โอ้
ฉันว่าเรื่องนี้ร้อยล้านสบาย ชิวๆนี่ยังเข้าได้หนึ่งวันนี่วันที่สองเนี่ยจะปาไปร้อยล้านหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ